มาดูหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้มีเรื่องของน้องต้าแงนะฮะ
แม่ร้องปอก็คือกองปราบสางปมต้าแงเพราะว่าญาติยังสงสัยสาเหตุการตายของน้องต้าแงอยู่นะครับ
ค่ะก็เลยมีการทำหนังสือไปยื่นต่อตำรวจกองปราบอยากจะให้ช่วยติดตามคดีนี้ในอีกแง่มุมหนึ่ง ครับ
เพื่อจะได้ข้อมูลมาเสริมกันกับทางตำรวจในพื้นที่ด้วยนะคะ
ครอบครัวของเด็กชายซูลุยผิวหรือน้องตั้งแงเด็กสองขวบชาวเมียนมาพร้อมด้วย
นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความและตัวแทนมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน
ให้มาร่วมสังเกตการเข้ายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดช
ผู้บังคับการกองปราบปรามเพื่อขอให้ตำรวจจัดชุดคณะทำงานสืบสวน
เพื่อคลี่คลายปมสงสัยกรณีการเสียชีวิตของน้องต้าแงนะคะ
โดยนายรณรงค์บอกว่าตอนนี้แม้จะยังไม่มีหลักฐานใดชัดเจนมากพอว่าคดีนี้เป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
แต่ว่าจากสภาพร่างกายของเด็กชายที่ป่วยเป็นโปลิโอ
ประกอบกับระยะห่างจากจุดที่หายไปที่พบศพที่ห่างออกไปกว่าสองกิโลเมตร
พบว่ายังเป็นข้อมูลที่น่าต้องสงสัยอยู่
ก็เลยอยากจะให้ทางหน่วยงานทางกองปราบเนี่ยหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือช่วยคลี่คลายคดีนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่าด้วยข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเด็กอาจจะถูกคนล่อลวง
หรือว่าอุ้มพาไปในจุดที่พบศพ
จุดที่ในรณรงค์เนี่ยสงสัยแล้วก็บอกว่าน้องต้าแง่เนี่ยเป็นโปรลีโอ
มีการตั้งข้อสังเกตจากร่องรอยการเผาสถานที่เกิดเหตุสามจุดในช่วงไม่กี่วันหลังจากพบศพด้วย
นี่เป็นข้อสังเกตที่ตั้งมาเป็นข้อนะคะ
ซึ่งในส่วนนี้ค่ะก็ประสานไปยังแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
กรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
ให้ส่งทีมเก็บพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เข้าไปค้นหาความผิดปกติของของงานนี้เป็นการเร่งด่วนแล้ว
ทั้งนี้นะคะก็มองว่าคดีนี้ตำรวจในพื้นที่เองก็ทำงานกันหนักเหมือนกัน
ไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรแต่ก็อยากให้ทางกองปราบปรามนั้นจัดส่งทีมเข้ามาร่วมตรวจสอบคู่ขนานด้วย
เผื่อว่าจะมีมุมมองในคดีนี้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะครับ ส่วนแม่ของน้องต้าแงนะครับ
ก็กล่าวผ่านล่ามทั้งน้ำตาบอกว่ารู้สึกเสียใจเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
เธอไม่ได้รับสิทธิ์แม้แต่จะดูศพลูกและถึงผลชนะสูตรจะออกมาตรงกันสองครั้งนะครับ
ตรงกับสองครั้งแรก ยังคงมีประเด็นสงสัย
แต่หากผลชนะสูตรต่างจากสองครั้งแรกจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้เกี่ยวข้องต่อไป
สำหรับประเด็นอาการป่วยของเด็กชายซูลุยผิวหรือน้องต้าแงเนี่ย
ทางครอบครัวยอมรับว่าไม่มีเอกสารทางการแพทย์ยืนยันว่าเป็นโรคโปลิโอแต่ก็มีอาการตั้งแต่เกิดนะครับ
ก็อันดับแรกนะครับคือหนึ่งก็คือการที่พบศพแล้วนะครับ
ก่อนที่จะเจอก็ต้องตามหากันทุกคนใช่ไหมฮะพอเจอแล้วปุ๊บเนี่ย
ในฐานะที่เป็นแม่เนี่ยไม่มีโอกาสได้พบศพเนี่ย
ทีนี้หนูเสียใจมากมากเลยครับคืออันดับที่สองนะครับ
การที่ชนะสูตรนั้นทำไมไม่ ได้รับการยินยอมจากพ่อแม่ก่อน
แล้วก็ทำไมไม่บอกกล่าวน้องหน้าก่อนแล้วก็ไปทำชนะสูตรนะครับ
ตรงนี้ก็ข้องใจที่ไม่สบายใจตรงนี้ด้วยครับถ้าหากว่าครั้งที่สามที่ชนะสูตรครั้งนี้นะครับ
ถ้าหากว่ามีผลต่างกับครั้งที่แล้วมาเนี่ยนะฮะก็ต้องต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
นี่ค่ะล่ามก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ เพราะว่าทั้งพ่อแม่เนี่ยก็พูดไทยไม่ได้
เรื่องปัญหานี่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคหนึ่งในการสื่อสารของคดีนี้เหมือนกันนะคะ
ทีนี้เรื่องของการชนะสูตรศพเด็กชายซูลูผิวค่ะเมื่อวานนี้เนี่ย
คณะทำงานจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ก็มีการดำเนินการผ่าชนะสูตรจะพิสูจน์ตามที่ครอบครัวของน้องเนี่ยสงสัย ครับ
หลังจากการผ่าชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวีวัยวุฒิ
ผู้อำนวยการกองสารพันธุกรรม สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
หัวหน้าคณะทำงานในการชนะสูตรนี้เนี่ยก็ระบุว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายหรือมีรอยแตกหักของกระดูก
สิ่งที่พบก็คือร่องรอยจากการถูกสัตว์กัดแทะค่ะครับ
บริเวณต้นขากระดูกเชิงกรานแล้วก็ใบหน้ารวมถึงจมูก
ที่สภาพศพเนี่ยคือจมูกหายไปซึ่งคุณหมอก็คาดว่าน่าจะถูกกัดแทะ
หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าจากการตรวจสอบชิ้นเนื้อเนี่ย
ไม่พบว่ามีการช้ำ ซึ่งในทางนิติวิทยาศาสตร์ระบุได้เลยว่าเป็นการถูกสัตว์กัดแทะ
หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะทีนี้เรื่องหนึ่ง ครับ
เรื่องของกระดูกขาผิดรูป หรือว่าโปลิโออะไรเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ทางด้านทนายรณรงค์ก็บอกไง
ว่ามันเป็นไปไม่ได้คือขาน้องไม่เท่ากัน
เป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วเด็กขาไม่เท่ากันเดินไม่ถนัดเนี่ย
จะไปได้ไกลขนาดนั้นได้ยังไง แต่ทางด้านของการพิสูจน์ศพเนี่ย
ก็พิสูจน์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขายืนยันว่า
เกิดจากการเน่าสลายของเส้นเอ็นข้อต่อก็เลยทำให้สภาพขาที่พบ
ณจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันผิดรูปไป เพราะว่าจากการตรวจสอบครับ
ทั้งการใช้การถ่ายภาพรังสีการชนะสูตรโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการเน่าเปื่อยไม่พบว่ามีกระดูกร่างกายแตกหัก
ส่วนประเด็นของการป่วยเป็นโรคโปลิโอที่พูดถึงกันเนี่ยนะคะ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาให้ความเห็นว่ายืนยันได้ว่าน้องซูลุยผิวเนี่ย
ไม่พบความผิดปกติของกระดูกที่เข้าข่ายการเป็นโรคโปลิโอ
เพราะว่าขนาดกระดูกขาทั้งสองข้างเนี่ยมันมีขนาดเท่ากัน
หากมีการผิดปกติจากโปลิโอเนี่ยนะคะ
จะต้องพบลักษณะกระดูกขาข้างใดข้างหนึ่งมันลีบลง

จึงสามารถที่จะให้ความเห็นได้ ว่า สรุปแล้วน้องไม่เข้าข่ายการเป็นโปลิโอนะคะ
อันนี้ผลจากการเปิดเผยของผอกองสารพันธุกรรม
ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ค่ะทีนี้สำหรับผลของการชนสูตร
ก็ยืนยันได้นะคะว่าผลการชนสูตรของทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมสอดคล้องกับทางนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ต่อจากนี้ค่ะก็จะดำเนินการสรุปเป็นลายลักษณ์อักษร
แล้วก็จะส่งให้พนักงานสอบสวนรวมถึงแจ้งให้ทางครอบครัวทราบถึงผลการชันสูตรด้วย
แล้วก็จะแจ้งให้ทางครอบครัวหรือว่าพนักงานสอบสวนดำเนินการรับศพน้อง
ออกจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ในโอกาสต่อไปนะคะ ครับ
ส่วนเรื่องของนายฝนเองนะคะ ก็มาให้การ ใช่
ในฐานะที่เป็นคนที่ชี้จุดเกิดเหตุเป็นคนแรกแต่ก็ยังให้การวกวนอยู่
ใช่นะครับคุณแม่ก็ยืนยันว่านายฝนเนี่ยลูกชายไม่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ส่งรักษาอาการทางประสาทอยู่ครับ ค่ะ